คุณผู้ชมฮะจำข่าวไอ้เข้ได้ไหม
เมื่อคืนเปิดปฏิบัติการกันแล้วนะคุณนะ
ในการจับไอ้เข้นี่

อยากให้หน่วยงานเข้ามาจับไอ้เข้ได้เร็วนะครับ
นี่ครับภาพนี้คลิปเหล่านี้
ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้หลายวันแล้วนะ
ทายคือไปดูที่หนองน้ำบ่อน้ำแห่งนี้ทีไร
เจอมันทุกทีโผล่ขึ้นมาแบบนี้ทุกที
เพราะมันก็ไม่สามารถไปไหนได้คุณ
เพราะว่าบ่อน้ำตรงนี้มันอยู่กลางทุ่งนานะครับ
ไม่มีแหล่งเชื่อมติดกับคลองนะฮะ
แล้วก็จอราเข้ก็ยังคงอยู่ในบ่อนะครับ
ทีนี้ฮะทั้งกำนันทั้งฝ่ายปกครอง
ก็มีการประสานชุดไกรทองจากประมงอำเภอและจังหวัด
ให้เข้ามาจับตัวจราเข้ออกจากบ่อน้ำตรงนี้หน่อย
เพราะชาวบ้านต้องใช้แหล่งน้ำตรงนี้
ในการที่จะเอาน้ำไปใช้ประโยชน์นะครับ
ทีนี้ชุดไกรทองมาเลยฮะ

แล้วก็วางตะข่ายดักปลาในสระ
โดยใช้ทุ่นผูกไว้กับตะข่าย
แล้วรอให้จราเข้มาติดตะข่าย
พี่ลอยเรือดีนะ
อย่าตกน้ำตกท่าไปนะ น่ากลัวนะฮะ
คือดักไว้แบบนี้หลายชั่วโมง
โอ้โหไร้วี่แววทั้งวันเลยเมื่อวานนี้
จนกระทั่งช่วงหัวค่ำประมาณหนึ่งทุ่ม
ปรากฏว่าจอราเข้หลงกลครับ
เข้ามาติดตาข่ายจนทุ่นจมน้ำ
เจ้าหน้าที่เห็นประการนั้นแล้ว
เห็นประกันนั้นแล้ว ก็เลยอ๋อรู้ว่าจราเข้มันติดตะข่ายเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงเรือไปดู
เอาแต่ดูไปดูมาเหลือแต่ตะข่ายแล้วคุณ

ว่าพอมันติดมันก็ดิ้นหลุดไปได้นะครับ

เอาล่ะเจ้าต้องเจอแบบนี้
เจ้าเข้เจ้าต้องเจอการช็อตไฟฟ้า

เพื่อให้จราเข้สะดุ้งนิดแล้วก็ไปติดตะข่าย
นี่เขาใช้วิธีการนี้นะครับ
แต่สุดท้ายคว้าน้ำเหลวกันอีกครั้งนะครับ

ช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มกว่า

แสดงว่าจราเข้ติดตะข่ายแล้วก็ดึงตะข่ายลงไปหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่รีบลงเรือพายเรือเข้าไป

ช็อตลงไปบริเวณนั้นซ้ำ

จราเข้มันติดตะข่ายและสามารถนำตัวขึ้นมาได้
พบว่าตัวมีความยาวประมาณสองเมตร
น้ำหนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม

สรุปแล้วในบ่อนี้มีตัวเดียวนะ

มีภาพที่เห็นสองตัวลอยข้ามกันนะคะ อ่า
อันนี้ ทำยังไงดีคุณ
คือเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่ามีตัวเดียว
ก็เลยตอนนี้ชาวบ้านก็บอก
ตัวเดียวก็ตัวเดียวโล่งแล้วโล่งใจซะหน่อยนะครับ

พอน้ำท่วมพัดไอ้เข้มาตกลงในบ่อตรงนี้

ก็เลยอยู่แบบนี้นานแล้วเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่นำจอราเข้ความยาวสองเมตรอายุสองปีนี้ไปอนุบาล
ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดปราจีนบุรี
ก่อนจะนำไปเพาะเลี้ยงที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป
ส่วนที่คุณสุภาษายังมีคำถามว่า
และอีกตัวที่ชาวบ้านเห็นว่ามันโผล่ตามาลอยเคียงข้างกันนี่แหละ

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้แบบเขาเรียกให้รอบ
ให้ละเอียดอีกที ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะมีการอนุญาตให้ชาวบ้านสามารถใช้ประโยชน์
จากแหล่งน้ำแหล่งนี้ได้นะครับ

แล้วก็ถูกเอาไปอนุบาลต่อนะครับ ค่ะ